ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีเหตุการณ์แทงกันเสียชีวิตกลางตลาดแห่งหนึ่ง
เป็นตลาดสดทุ่งเจริญอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ส่วนสาเหตุเกิดจากเพื่อนไปทักแต่ไม่ได้ทักธรรมดา
ทักด้วยการตบศีรษะก็เลยเกิดการโมโหกันทะเลาะกันจนถึงขั้นแทงกันค่ะ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดทุ่งเจริญนะคะอยู่ในเมืองร้อยเอ็ด
ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยพีคำทรเร่งเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
พบร่างของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกมีดปาดที่ลำคอและถูกแทงที่หน้าอก
รวมทั้งที่ท้องด้วยสามแผลค่ะนอนจมกองเลือดไม่ได้สติอยู่กลางตลาดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่อาการไม่ดีขึ้น
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก่อนที่จะเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปตำรวจก็พยายามติดตามตัวและไปจับไว้ได้นะคะ
ทราบชื่อคือนายวิรัติเที่ยงพดุงอายุห้าสิบห้าปี
ส่วนคนบาดเจ็บทราบชื่อเล่นเพียงว่าชื่อว่านายบิลลี่เป็นชายชาวเอ่อเป็นชายเร่ร่อนนะคะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมีอาชีพเหมือนกัน
ก็คือรับจ้างขนของเข็นรถเข็นของแม่ค้าในตลาด
ในแต่ละวันคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังบอกว่ามักจะเห็นสองคนเนี่ย
นั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกันเป็นประจำเลย
แต่วันเกิดเหตุนะคะนายวิรัติมือมีดเนี่ย
เดินไปเอามือตบศีรษะผู้ตายเบาแล้วถามว่ากินข้าวยัง
คือถามตามปกติเพราะเป็นเพื่อนกันและทำงานด้วยกันอยู่ในตลาด
กินข้าวยังแต่ทีนี้ผู้ตายไม่พอใจที่มาตบศีรษะ
ก็เลยไล่ชกต่อยนายวิรัติหลายครั้งจนนายวิรัติบันดาลโทษะ
ชักมีดพกปลายแหลมความยาวประมาณเจ็ดนิ้วที่ตัวเองพกไว้ตลอดเวลา
เข้าไปที่ลำคอและจ้วงแทงอีกหลายครั้งที่หน้าอกรวมทั้งท้องของนายบิลลี่นะคะ
นายบิลลี่ล้มลงจมกองเลือดก่อนที่มือมีดจะทิ้งมีด
แล้วก็หลบหนีไปและถูกตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ส่วนศพของนายบิลลี่เจ้าหน้าที่เก็บไว้ที่โรงเก็บศพของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
เพื่อที่จะติดตามหาญาติมาบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
แม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันก็ตามนะแต่อาจจะไม่ชอบให้ตบหัวเนี่ยนะครับ